ทุกผู้ชมครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับนี่ก็
คิดไปเองระแวงไปเองเหมือนกันนะสามี
ระแวงว่าเมียเนี่ยจะปันใจใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เมียเสียชีวิตต่อหน้าลูกสองคนที่อยู่ที่บ้าน ค่ะ
ลูกคนโตเพิ่งสามขวบคนเล็กเพิ่งสิบเอ็ดเดือน
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
พอยิงเมียตายแล้วก็หลบหนีไปนะ
ก่อนจะมามอบตัวตอนหลังนี่บ้านที่เกิดเหตุครับทุกผู้ชมครับ
คือ ลูกคนโตที่อายุสามขวบอะ พอพ่อยิงแม่แล้วพ่อหนีไปเนี่ยเขา
วิ่งไปบอกคนข้างบ้านบอกพ่อยิงแม่พ่อยิงแม่เขาก็มาดูกัน
ก็มาพบว่าฝ่ายของเมียเนี่ยเสียชีวิตแล้วจริง
นางออนอุมารุดคงนะครับอายุสามสิบสี่ปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักที่ตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เป็นจุดที่เป็นห้องครัวนะฮะ
ที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยเป็นปืนขนาดจุดสองสองนะครับ
กระสุนเข้าศีรษะด้านซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ยังมีพวกจานข้งจานข้าวตกอยู่เลยนะฮะในครัวนะครับ
ส่วนแถวจุดที่เป็นที่นอนเนี่ยมีจานข้าววางอยู่อีกจานนึง
ใต้ที่นอนมีกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอยู่สามนัด
แล้วก็มีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกนัดหนึ่ง
นี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
คือสามีของผู้ตายชื่อธีรพงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี
สามีของนางออนอุมา
หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะครับ
จากนั้นก็ให้เพื่อนเนี่ยพามามอบตัวในคืนวันเดียวกันนี่แหละ
ก็คือเมื่อวานนี้ พร้อมกับปืนขนาดจุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุ
ยังขอข้าวกิน บอกที่ผ่านมาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ได้กินอะไรเลย
เพราะว่าเครียดเนื่องจากมีปัญหาในครอบครัว
ท่านผู้ชมครับ นายธิรพงศ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เมื่อวานนี้ขณะเกิดเหตุก่อนที่จะยิงภรรยาเนี่ย
ตอนนั้นภรรยากำลังเตรียมกับข้าว
หาข้าวให้ลูกคนโตอายุสามขวบอยู่ในครัว
ตัวนายธีรพงศ์เนี่ยกำลังนั่งป้อนข้าวลูกชายอายุสิบเอ็ดเดือน
อยู่ที่ที่นอนที่กลางบ้าน
จากนั้นเขาบอกเขาได้ยินเสียงลูกชายคนโตร้องไห้
เขาก็เลยโมโห
ที่เมียเขาเนี่ย เอาข้าวให้ลูกกินช้าจนลูกร้องไห้
ก็เลยเดินไปหาในครัวแล้วก็มีปากเสียงกับเมีย
นายธิรพงศ์อ้างว่าระยะหลังเนี่ยเขาได้ยินข่าวไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเมียเนี่ย
มันมีข่าวเข้าหูมา เขาก็เลยคิดมากกินอะไรไม่ได้มาสองสามวันแล้ว
ระแวงว่าเมียจะมีคนอื่น พอทะเลาะกับเมียอีกเรื่องนี้อีกเมื่อวานนี้
เลยบันดาลโทษะ ไปหยิบปืนมาจ่อยิงใส่ภรรยาไปหนึ่งนัด ค่ะ
แต่ยิงเข้าศีรษะเลยนะฮะ เขาเสียชีวิตเลยนะครับ
จากนั้นก็หลบหนีไปนะเอาปืนไปฝากไว้กับพี่ชาย
ขี่รถไปหาเพื่อนให้เพื่อนพาไปมอบตัว
สุดท้ายก็ไปเอาปืนมาให้กับตำรวจด้วย ส่วนหลังเกิดเหตุที่นายธีรพงศ์
คนเป็นพ่อเนี่ยหลบหนีไปนะครับลูกชายคนโตอายุสามขวบ
เห็นพ่อยิงแม่ก็วิ่งร้องไห้ไปหาเพื่อนบ้านบอกพ่อยิงแม่
เพื่อนบ้านก็เข้ามาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
นี่รูปตอนที่ทั้งคู่แต่งงานกันนะครับ
ชู้สาวผมว่าน่าจะไม่มี ครับแต่ว่าเป็นเรื่องอื่นๆที่เป็นปัญหาในครอบครัวของเรา

ขอขอโทษด้วยครับที่ทำลงไป แต่ก็
รักแต่ว่าก็ คิดได้ก็มัน ก็คือบันดาลโทสะ ครับผม
แต่สุดท้ายก็น่าสงสารเด็กนะคะ
ใช่ครับ ลูกยังเล็กอยู่เลยอะ แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่มีใครดูแลลูก
ใช่ค่ะ บอกโมโหเมียหาข้าวให้ลูกกินช้าลูกร้องไห้
เอาแล้วไปยิงเมียตายตัวเองก็ติดคุก ค่ะ แล้วใครหาข้าวให้ลูกกินอะทีนี้
ท่านผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุนี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม นายธีรพงศ์เนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านเพื่อนที่รู้จัก นี่คือหลังเกิดเหตุแล้วนะฮะ
ยิงเมียเสียชีวิตแล้วขี่รถมาหาเพื่อน
เพื่อให้เพื่อนพาไปมอบตัวนี่ครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ทางญาติญาติก็มาช่วยกันล้างทำความสะอาดคราบเลือดนะฮะ
โดยเฉพาะในจุดที่เป็นห้องครัวที่เกิดเหตุ คือในบ้านนี่ยังมีภาพถ่ายพรีเวดดิ้ง
ภาพถ่ายชุดแต่งงานต่างของทั้งคู่นี่นะฮะ
ที่วางอยู่ตรงที่บ้านตรงนี้ริมกำแพงนี่นะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทางลูกพี่ลูกน้อง
ของผู้ตายนะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าธีรพงศ์กับออนอุมาเขาคบหากันมาตั้งแต่เรียนมัธยมนะ
เรียนจบก็แต่งงานกัน มีลูกด้วยกันสองคนเป็นผู้ชาย
คนโตสามขวบคนเล็กเพิ่งสิบเอ็ดเดือน ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเห็น
ว่าทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอย่างรุนแรง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่นายธิรพงศ์เนี่ย
ตอนนี้ป่วยมีอาการซึมเศร้า หลังจากเมื่อสองปีก่อน
เขาเคยไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มีคนยิงกันตาย
ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยคือตัวธีรพงศ์เนี่ย
ต้องไปเป็นพยานในคดียิงกันตาย
ทีนี้แหมคุณเข็มมาสอนอันนี้ก็
มันอาจจะเหมือนกับหลายครั้งหลายหนนะ
พอไปเป็นพยานในคดีคนยิงกันตายอะ

ไปให้ปากคำไปให้การในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
ญาติบอกว่าสุดท้ายเนี่ย ธีรพงศ์เขาก็ กลายเป็นซึมเศร้า ค่ะ
ไหนจะเครียดไม่ใช่แค่เรื่องการเล่าเหตุการณ์
แต่ว่าเครียดอย่างเช่นถ้าให้การแบบนี้
กับแบบนี้มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่
ที่อาจจะต้อง กลายเป็นคนก่อเหตุ
ว่ากลายเป็นคนผิดแล้วจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่า

ถูกต้องเนี่ยฮะจากนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการทำธุรกิจอีกนะ
เขามีธุรกิจขายพลู แล้วก็กรีดยางไม่ได้อีก
ฝนตกบ่อย จนกระทั่งเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
ฝั่งของออนุมาที่เป็นภรรยา
เห็นว่าสามีมีอาการซึมเศร้าเครียดนะทำธุรกิจขายหมากขายพลูก็ขายไม่ดี
กรีดยางก็ไม่ได้ฝนตก สุดท้ายตัดสินใจออกไปทำงาน
เป็นเสมียนที่ร้านขายแก๊ส
ตรงนี้นี่แหละทำให้ธีรพงศ์เนี่ย ก็กลายเป็นว่ามาระแวงอีก
ว่าเมียจะไปมีคนอื่นจะไปเจอคนอื่นหรือเปล่า
เริ่มติดเหล้า เริ่มเครียดเริ่มเหม่อลอย
บางทีนั่งคุยคนเดียว จนมันหนักสุดคือสามวันที่ผ่านมา
ไม่ออกจากบ้านเลยบอกว่าจะมีคนมาตามฆ่า
ไม่ยอมออกจากบ้าน ญาติญาติยังตกลงกันว่า
เดี๋ยววันนี้นี่แหละวันนี้ที่เราไปคุยด้วยเนี่ย
จะพาเขาไปบำบัดรักษาแต่ไม่ทันฮะ
นี่ไงไม่ควรจะปล่อยไว้นะถ้าเห็นความเครียดสะสมของเขามานานแบบนี้

คือเอาจริงถ้าไม่ได้มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้อง
เหมือนที่เขาบอกนะว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
แต่ก็เขามีความเครียดมาตลอดถ้าคนในครอบครัวรู้

เขาบอกเดี๋ยวจะไปวันนี้เนี่ยจะไปวันนี้
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานฮะ

ยืนยันว่าธีรพงศ์เนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องชู้สาวทางฝั่งออนอุมาเมียของเขา
ก็ไม่มีอย่างแน่นอนไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นเลย
คือเราพูดกันแล้วเมื่อตอนเย็นว่าให้เอาปืนไปไว้ที่บ้านก่อน
เพราะว่าเหมือนดูอาการน้องเขาไม่ค่อยสู้ดีอะไรอย่างนี้

ไม่คิดเลยว่าเขาจะไปทำกับน้องผู้หญิงเนี่ยคือ

กลัวว่าจะผูกคอตายกลัวว่าจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลย

แต่ว่าด้วยด้วยความระแวงนั่นแหละเพราะว่าเขา
เหมือนที่เขาบอกว่าเขาเห็นขนาดว่าหลานมายืนตัดย่าอยู่หน้าบ้านตรงนี้
เขาก็เห็นเป็นคนอื่นคิดว่าเป็นคนอื่นที่จะมาฆ่าเขาอะไรอย่างนี้
แสดงว่าสองสามวันหลังนี้ระแวงหนักมาก
หลานมายืนตัดหน้าอยู่ตัดย่าอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนร่วมงานของคุณออนุมาที่เสียชีวิตนะครับ
ยืนยันว่าผู้ตายเพิ่งมาทำงานได้สองเดือนนะครับ

ไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรเลย เมื่อวานที่มาทำงานเนี่ย
ยังเล่าให้กันฟังยังคุยกันฟังอยู่เลยว่าโอ้โหนี่สามีเขา
เขาหึงเขาหวัดระแวงมากนะ แล้วก็ยังไปเห็นภาพหลอน
เรื่องที่ว่ามีคนจะมาตามฆ่าไม่กินข้าวกินปลามาหลายวัน
กลัวจะถูกวางยาเรื่องชู้สาวยืนยันว่าไม่มีแน่
เราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับวันนี้ทางครอบครัวกำลังเตรียมพื้นที่
เพื่อรอรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่
คุณพ่อนะครับคุณพ่ออายุหกสิบเอ็ดนะครับ บอกว่ายอมรับจริง
พ่อเนี่ยโกรธแค้นลูกเขยมากถ้าพ่อไปทันตอนเกิดเหตุนะ
ลูกเขยไม่รอดแน่พ่อรักลูกคนนี้มาก
แต่ยังไงเนี่ยอีกมุมนึง พ่อตาของนายธีรพงศ์บอกว่า
แม้จะโกรธจะแค้น แต่ก็ไม่อยากให้เขาติดคุกนะ
เพราะว่ายังมีหลานอีกสองคนยังเล็กอยู่เลย แล้วใครจะเลี้ยงจะดูต่อไป
แต่ช่วงนี้ เดี๋ยวตากับยายคงต้องไปรับมาเลี้ยงก่อน
ผมไม่ไหวได้นะผมบอกเลยว่าไอ้มันลบอะผมไม่อยากให้มันสีแดงหรอก
หมายแต่เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่า แล้วมาอยู่ที่เขาได้ยังไงแล้วเขาเอามาใช้ได้

ใช่ก็มีความผิดอยู่ดีปืนผิดมืออย่างนี้นะคะ
โอ้โหแต่ก็ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรจะเครียดอะไรก็ตามแต่
ยิงเมียต่อหน้าลูกเนี่ยมันก็เกินไปมากจริง